เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ขออนุญาตชี้แจง
สั้นๆนะครับ เพราะว่าท่านนายกได้ชี้แจงหลายประเด็นและประเด็นว่ามันมีประเด็น
เกี่ยวพันอยู่ประเด็นหนึ่งผมอยากจะชี้แจงให้เพื่อนสมาชิกท่านสสนิคม
สี่แสนราย นะครับมีลูกจ้างประมาณห้าล้านคน ช่วงสถานการณ์ที่วิกฤต เอส เอ็ม อี
เป็นธุรกิจที่อ่อนไหวที่สุดนะครับมีการออกจากงานช่วงเกิดสถานการณ์ระบาด
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ผมได้แก้ปัญหาในเรื่องของ เอส เอ็ม อี นะครับผมเองได้ของงบประมาณในส่วนที่ท่านได้พูดนะครับ
งบประมาณเงินกู้ในส่วนหนึ่ง ได้เข้ามาช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ระยะเวลาสามเดือน
ถ้า พี่น้องประชาชนทางบ้านได้ฟังนะครับหรือสมาคม เอส เอ็ม อี หรือสภา สภาองค์การนายจ้างนะครับ
ซึ่งได้ฟังอยู่จะทราบกันหมดนะครับแต่ท่านสสอาจจะไม่ทราบนะครับว่า
ในส่วน เอส เอ็ม อี รัฐบาลนะครับ ได้ช่วยเหลือเช่นถ้ามีลูกลูกจ้างหนึ่งร้อยคน
ท่านได้อุดหนุนหัวสามพัน ก็สามแสนสามเดือนคือเก้าแสน
ในส่วนนี้คือประคับประคอง เอส เอ็ม อี ให้ดำรงอยู่ได้และให้รักษาการจ้างงาน
ท่านเชื่อไหมครับว่าระยะเวลาที่เราดูแล เอส ซี พี ไปสามเดือน
แทนที่เราจะรักษาการจ้างงานห้าล้านคน เรากลับกลายเป็นว่าบวก
มีการจ้างงานเพิ่มอีก ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าคน ในส่วนนี้คือกำลังบอกว่า
ถ้า เอส เอ็ม อี อยู่ไม่ได้ การเก็บภาษีต่าง
มันไม่ได้ตามเป้าหรอกครับแต่นี่เราช่วงสถานการณ์วิกฤต
เราก็ต้องนำเงินไปประคับประคองให้ธุรกิจอยู่รอดเหมือนธุรกิจของท่าน
ถ้าท่านมีธุรกิจนะครับแล้วก็มีการประคับประคอง
ธุรกิจอยู่รอดวันหนึ่งประเทศเปิดนักท่องเที่ยวเข้า
ความเข้มแข็งความแข็งแรงก็จะ ทำให้ท่านเติบโตก้าวกระโดดได้
เช่น ปีหกสามผมยกตัวอย่างท่านฟัง ช่วงสถานการณ์โควิด
คนออกจากงานมากกว่าคนเข้าประมาณสี่แสนเก้า
หมื่นแปดพัน กว่าคน ปีหกสี่นะครับมาตรการรัฐต่างๆที่ช่วยไปนะครับท่าน
แต่ช่วงสถานการณ์ที่เปิดประเทศมาสามเดือนไตรมาสแรก
มกรากุมภามีนาปีหกห้า นะครับคนเข้างาน มากกว่าออก สามแสนสามหมื่นกว่าราย
นะครับผมขออนุญาตชี้แจงสั้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนทางบ้านได้ฟังว่า
เส้นเลือดเส้นเลือดหนึ่งของธุรกิจในประเทศไทยครับขอบคุณครับ